พักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก
แล้วท่าทีของชาติพัฒนากล้าไม่รู้จะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
แล้วเดี๋ยววันนี้นะสิบเจ็ดนาฬิกา
คุณสุวัสดิลิปตะพันลบครับคุณผู้ชมประธานพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย
คือเขาจะไปร่วมงานเป็นงานราตรีร้อยดวงใจร้อยปีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
แล้วคุณสุวัสดิ์บอกว่าจะแถลงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะ
โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือเสียงของพักร่วมเนี่ย
ก็คงจะอาจจะหยุดจุดแค่เท่านี้

ใช่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการพึ่งสวต้องมาดูค่ะคุณผู้ชม
เราเช็คลิสต์กันทุกวันนะว่าสวสองร้อยห้าสิบเสียงตอนนี้แบ่งเป็นกลุ่มยังไงบ้าง
แล้วมีกลุ่มไหนไหมที่ออกมาแสดงเจตนารมณ์แบบชัดเจน
ว่าจะโหวตให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกมาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเราอัปเดตไปว่ามี สิบสี่ คนใช่ไหมส วตอนนี้เพิ่มมาอีก สาม ค่ะ ครับ
เป็น สิบเจ็ด คนที่อยู่หน้าจอที่พร้อมจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ มีใครบ้าง
ที่เพิ่มมาเนี่ยนะคะคนที่สิบห้ามีนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป
คนที่ สิบหก คือนายพีรศักดิ์พอจิต คนที่ สิบเจ็ด คือนางประภาสีสุฉันทบุตรค่ะ
ทีนี้ที่ไม่โหวตให้แน่ๆ ตอนนี้ยังเท่าเดิมค่ะ สาม เสียงที่เราเคยอัปเดตไป
อันนี้เป็นกราฟิกรวมที่ให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ
ส่วนกลุ่มที่งดออกเสียงก็เป็นบรรดาผบเหล่าทัพแล้วก็ประธานวุฒิสภา
ตอนนี้ เจ็ด เสียง ดังนั้นค่ะ ในกราฟิกฝั่งซ้ายแล้วอยู่ตรงขวาสุดเนี่ยนะ
นั่นก็คือกลุ่มที่ยังรอคำตอบยังไม่ออกความคิดเห็นตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบสาม เสียง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูท่าทีหลังจากนี้ด้วยนะคะ
ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลย้ำกันสรุปกันนะตอนนี้นะ เก้า พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงนะคะ
พักสุดท้ายที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ชาติพัฒนากล้านะเพราะว่าไปแล้วนะ
สุดท้ายที่เข้ามาคือพักใหม่แล้วก็ยังรอเสียงสนับสนุนของทางฝั่งสว
รวมถึงสปีริตพักการเมืองที่เคยหาเสียงว่าไม่เอาเสียงโหวตสวมาร่วมยกมือให้
ก่อนหน้านี้ นายอลงกรพลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะว่าจะสนับสนุนคุณพิทาเป็นนายกแล้วก็มีข่าวด้วยว่า
สสกลุ่มนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคเนี่ยมีการติดต่อไปร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
ถ้าพูดมาถึงตรงนี้นะ แล้วเปรียบเทียบไปเป็นชาติพัฒนากล้าเมื่อคืนนะ อ้อ
ปิดประตูประชาธิปัตย์ได้เลย ปิดประตูประตูประชาธิปัตย์ได้เลย เพราะว่าด้อมส้มก็คงไม่เอา อ่าแล้วก็ก้าวไกลก็คงก็คงไม่คุย ใช่ ใช่ ไม่เอา
ใช่แม้ว่าจะบอกว่าเอ้ยประชาธิปัตย์มีอยู่ ยี่สิบสี่ เสียงนะชาติพัฒนากล้ามีอยู่ สอง เสียงนะ แต่อย่างที่บอกค่ะเจตนารมณ์นะตอนแรก
แต่ว่าประชาธิปัตย์เขาออกมาบอกแล้วนะว่าไอ้ข่าวลือเนี่ย
เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของพักประชาธิปัตย
ตัวแทนของว่าที่สอสอพักออกมาปฏิเสธเรื่องนี้
คือมาปฏิเสธเลยว่ามันไม่จริง
ถึงแม้ว่าประชาชนอยากจะรู้จุดยืนของพรรคว่าจะเดินทางไปทางไหนเนี่ย

มาประชุมร่วมกันกับสมาชิกสอสอชุดใหม่ก่อน
อันนี้คือสิ่งที่ทางคุณชัยชนะเดชเดโช
ว่าที่สสนครศรีธรรมราชที่รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันเรื่องนี้